ขอฝันใฝ่ ในฝัน

ขอ

หวั่นไหว

โหมกายใจ

แน่แก้ไข
ในสิ่ง

จะรัก

จะยอมตายไม่ให้เกียรติดำรง จะปิด
ทองหลังองค์

ติมา

โชคชะตา
ไม่เสียดายชี
วาทาสิ้นไป

เช้าวันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด กุม
ภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้

ก็เป็นผู้วายชนเจ้าหน้าที่

โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องค์

ผู้สูญเสียทุกราย ตลอดจน

ปรินายก ส่ง

ใจ จงถึงพร้อมด้วย

ไป

เสียค่ะ คุณผู้ชม

เชียงราย เรา

แม่ใช้ตลอด

ล็ก แต่

คร่ ผู้กองปุ๊

ได้ค่ะน้าชายของ
ผู้กองปุ๊ค่ะ บอก

ไปเยี่ยมผู้แทนพระองค์

เนาะ

ใจที่หลานเบาเนี่ย มาจบ
จี พี ซี อี นะ

ติดมือมีฝากทุกคนค่ะ

ลมจับเป็นลมลม

ให้ตลอด ขนาด

ตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกสองนายเนี่ยนะคะ
ได้ เสียชีวิตจากเหตุปะทะที่เทอร์มินอลทเวนตี้วัน
เคลื่อนย้ายไปที่วัตรีทศเทพวรวิหารกรุงเทพมหานครค่ะ
โดยมีกองเกียรติยศยืนให้ความเคารพอย่างสมเกียรติ
นี่คือภาพนะคะที่เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองร่วมพิธีส่งศพของร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
และดาบตำรวจเพชรรัฐกำจัดภัย
ในตำรวจที่เสียชีวิตนะคะจากปฏิบัติหน้าที่
ในเหตุการณ์คนร้ายกราดยิงประชาชน

โดยศพของตำรวจทั้งสองนายเป็นผู้กล้า

โดยมีตำรวจร่วมกันแบกลงศพ
เดินผ่านกองเกียรติยศที่ยืนให้ความเคารพ
เพื่อที่จะขึ้นเครื่องคาซ่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากกองบินหนึ่งจังหวัดนครราชศรีมา
ไปที่ท่าอากาศยานกองบินหกดอนเมือง
โดยมีญาติของทั้งสองนายเนี่ยนะคะถือรูปและเครื่องแต่งกายเดินนำขึ้นเครื่องบินไปด้วยความโศกเศร้า
โดยก่อนหน้านี้เองค่ะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะคะ
เจ้าหน้าที่นำธงชาติมาคลุมลงศพตำรวจทั้งสองนายเป็นการเชิดชูเกียรติที่ได้เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
ขับออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาไปตามเส้นทางท่ามกลางประชาชน ชาวนครราชสีมาที่มายืนดูและร่วมกันแสดงความอาลัยค่ะ
เมื่อร่างวีรบุรุษหน่วยอรินทราช สองหก เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสองกองบินหกดอนเมืองกรุงเทพ
มีตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกและอดีตตำรวจหน่วยอรินทราชสองหกทั่วประเทศหลายร้อยนาย
เดินทางมารอรับศพวีรบุรุษทั้งสองนะคะด้วยความพร้อมเพรียง
แม้กระทั่งตำรวจที่ย้ายออกจากหน่วยไปแล้วยังเดินทางกลับมาค่ะเพื่อร่วมแสดงความเสียใจและให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคน
ทุกคนยกย่องเชิดชูเกียรติกับการเสียสละครั้งนี้เป็นการปกป้องประชาชนครั้งสุดท้ายในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ค่ะ
โดยพิธีจัดขึ้นอย่างสมเกียรติเจ้าหน้าที่จัดชุดกองเกียรติยศตั้งขบวนนำร่างสองวีรบุรุษลงจากเครื่องบินก่อนที่จะให้ญาติเป็นตัวแทนในการเชิญรูปและกระถางธูปซึ่งตำรวจชุดคอมมานโดและอรินทราชสองหก
เป็นผู้นำร่างขึ้นรถขบวนเกียรติยศไปยังวัดตรีทศเทพวรวิหารนะคะ
นี่เป็นขบวนที่เคลื่อนย้ายออกไปนะคะจากกองบินสองดอนเมืองค่ะ
ได้แบกโลงศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองที่คลุมด้วยธงชาติพร้อมกับการตั้งขบวนโดยมีญาติของตำรวจทั้งสองนายถือรูปและกระถางธูปนำหน้าค่ะ
ก่อนที่หน่วยอรินทราชสองหกจะแบกร่างตำรวจทั้งสองนายเข้าไปตั้งในศาลาจัดพิธี
โดยมีตำรวจในสังกัดตำรวจนครบาลตั้งแถวกองเกียรติยศหนึ่งกองร้อยรอรับอย่างสมเกียรติ
ซึ่งบรรยากาศแน่นอนนะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
หลังจากนั้นเองนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

นำโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาร่วมพิธี
เพื่อเป็นเกียรติให้กับตำรวจทั้งสองนายซึ่งถือว่าเป็นวีรบุรุษนะคะ
จากนั้นในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี
เป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และเชิญพวงมาลาหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแด่สองวีรบุรุษค่ะ
โดยมีการตั้งสวดพระอภิธรรม ศพร่างวีรบุรุษทั้งสองนายที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร
หลังจากนั้นทางครอบครัวจะหารือกันอีกครั้งนะคะว่าจะมีการเคลื่อนย้ายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ภูมิลำเนาหรือไม่
โดยร้อยตำรวจเอกตระกูลมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากตำรวจสองนายซึ่งเป็นหน่วยของอรินทราชกองปราบที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
มีตำรวจอีกหนึ่งนายซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวีรบุรุษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจจากสพเมืองนครราชศรีมาท่านนี้แหละค่ะ
ดาบตำรวจชัชวานแท่งทองนะคะ
เมื่อวานนี้ญาติญาติเองก็ไปรับศพดาบตำรวจชัชวาลที่วัดโพเขตเทศบาลนครราชสีมา
รับกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโพนี่แหละค่ะ
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเครือญาติแล้วก็คณะพี่น้องตำรวจจากตำรวจภูธรภาคสาม
ตำรวจจากสพเมืองนครราชศรีมาก็เดินทางไปรับศพด้วยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจชัชวานกำลังเข้าเวร
แล้วก็ได้รับแจ้งเหตุจากพระลูกวัดวัดป่าสัทธารวม
แล้วก็ชาวบ้านได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าให้ไปช่วยสกัดจับคนร้าย
จึงรีบเข้าไประงับเหตุ พร้อมกับตำรวจอาสาบ้านอีกหนึ่งคน
ก็คือนายทัศนะ ริรักษ์ โดยขับรถกระบะตราโล่ไปขวางทางคนร้าย
และพยายามเข้าไปจับกลุ่มคนร้ายแต่ปรากฏว่าจังหวะนี้แหละค่ะ
จ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ย
เสียชีวิตทันทีคาพวงมาลัยของรถ และอาสาสมัครตำรวจบ้าน
ก็เสียชีวิตขณะที่กำลังเปิดประตูรถพยายามที่จะหลบหนี
หลังเกิดเหตุนะคะคนร้ายยังไปพยายามกราดยิงผู้บริสุทธิ์
ตรงจุดนี้วัดป่าสัทธารวมเนี่ยรวมแล้วเก้าศพด้วยกัน
เมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับภรรยาของดาบตำรวจชัชวาล
บอกว่าสามีย้ายมาจากจังหวัดบุรีรำ
สพเมืองนครราชศรีมาและอาสาสมัครตำรวจบ้านเนี่ย
ก็มาประจำจุดนี้นะได้สักประมาณห้าเดือน
ไม่คาดคิดว่าจะมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์แบบนี้
ทั้งที่ตอนนี้ฐานะของครอบครัวชีวิตความเป็นอยู่
ค่อยดีขึ้นตามลำดับจากหน้าที่การงานของสามี
เสียใจเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ลึกแล้วก็ภูมิใจที่สามีปฏิบัติหน้าที่
ผู้พิทักษ์สันติราชจนวาระสุดท้าย
ก่อนเกิดเหตุสามีโทรศัพท์มาบอกกับตนเองบอกว่า
ให้ช่วยซื้อเกาเหลา กลับมาที่บ้านด้วยเดี๋ยวทานด้วยกัน
แต่ก็ไม่คิดว่าประโยคนั้นคำพูดนั้น
จะเป็นคำพูดสุดท้ายที่ได้มีโอกาสคุยกัน
ขณะที่ลูกสาววัยหกขวบกำลังเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม
น้องเองก็เพิ่งทราบนะคะว่าคุณพ่อเนี่ย ไม่ได้อยู่กับน้องแล้ว
คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วฟังเสียงภรรยาของดาบตำรวจชัชวาลค่ะ พ่อเป็นอะไรแม่พ่อโดนยิงที่ขานะลูก แล้วพ่อเป็นอะไรพ่อก็แค่สลบแล้วพ่อฟื้นหรือยัง เขาก็ถามอย่างนั้นแล้วเมื่อวานที่มารับศพเขาก็แปลกอย่างหนึ่ง
แค่ไปเยี่ยมพ่อทำไมต้องใส่ชุดดำกับแม่
เหมือนเขาทำให้ครอบครัวให้เห็นนะตรงนี้ด้วย
ให้มีหน้าหน้าหน้ามากขึ้น

ภูมิใจในตัวสามีมากค่ะ เขาทำดีที่สุดแล้ว
คือคุณผู้ชมคะณจุดที่คนร้ายไปกราดยิงที่บริเวณวัดป่าสัทธารวมเนี่ย
มีสองศพที่เสียชีวิตจากการที่พยายามจะไปป้องกันปกป้องชาวบ้านณจุดนั้น

ก็คือดาบตำรวจชัชวานแล้วก็อาสาสมัครตำรวจบ้าน

ที่ถือว่าเป็นวีรบุรุษดาบตำรวจบ้านนายนี้ก็คือนายทัศนริรักษ์นะคะ
ซึ่งเพิ่งย้ายมาอยู่ประจำจุดนี้ได้สักประมาณห้าเดือน
ก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์สกัดจับคนร้ายที่มาก่อเหตุยิงเช่นเดียวกันนะคะ
นายทัศนะเนี่ยนายทัศนัยเนี่ยขออภัยค่ะเสียชีวิตนะคะ
โดยญาติเนี่ยเมื่อวานนี้ไปรับศพ แล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาส
นาที่วัดดอนขวางจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อรับพระราชทานน้ำสวงน้ำหลวงอาบศพเช่นเดียวกัน
พี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่าตนเองพลัดพรากกับน้องชายไปนานกว่า
ยี่สิบ ปีแล้วไม่สามารถติดต่อกันได้ กระทั่งดูข่าวเหตุกราดยิง และปรากฏว่าไป
เห็นชื่อน้องชายเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตตอนนั้นพอรู้ว่าน้องชายเสียชีวิตเนี่ย
ตกใจมากไม่คาดคิดว่าน้องชายที่ตามหากันมา
มานานกว่า ยี่สิบ ปี มาเจอกันอีกทีกลับกลายเป็นว่าเจอในลักษณะคือเป็นร่างไร้วิญญาณซะแล้ว
พี่ชายบอกว่า นายทัศนัยอาสาสมัครตำรวจบ้านเนี่ย
เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นพี่ชายบอกว่ารู้สึกภูมิใจในตัวน้องชาย
ที่เสียสละชีวิตไปรับลูกกระสุนหลายสิบนัด
แทนประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่รอดชีวิตอีกหลายคน หากกระสุนปืนไม่ถูกยิงใส่น้องชาย
อาจจะเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์คนอื่นที่อาจจะเป็นคนเสียชีวิต
และจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่านี้ก็ได้ ค่ะ ทีมข่าวของเรายังคงติดตามกันต่อเนื่องนะคะ
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เราจะต้องถอดบทเรียนกลับมาต่อไปเนี่ยนะคะแต่ย้ำว่าการนำเสนอข่าวของเรานะคะ
ยังคงให้เกียรติสำหรับครอบครัวผู้สูญเสียทุกๆครอบครัว